ต่อกันที่หนุ่มหล่อกวินดูวานกันบ้างดีกว่า

ใช้แฟนอีกรูปแบบนึงนะคะมาฟิเจอร์ริ่งด้วยกันเลยแล้ว

กวินบอกเลยตอนนี้ยังไม่ใช่ครับพี่แต่ในอนาคตก็ไม่แน่
สำหรับเรื่องทะเลาะคาใจกันกับอดีตเพื่อนรักนะคะ
ทุกวันตอนนี้ยังไม่ได้มีแผนที่จะกลับมาร้องเพลงด้วยกัน
แต่ว่าในอนาคตเนี่ยมันอาจจะมีคอนเสิร์ตที่เราจะอาจจะมารวมตัวกันใหม่ครับ
มันเป็นเรื่องของอนาคตผมว่าเดี๋ยวเรา รอดูกันก่อนดีกว่าว่า
มันจะมีคอนเสิร์ตจริงหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้มันมีข่าวออกมา
ผมไม่รู้ฝั่งนู้นแต่สำหรับผมผมรู้สึกว่า
พอเรายิ่งโตขึ้นเนี่ยเวลาเราเจอหลายสิ่งหลายอย่างปัญหาเยอะ
เราก็ควรที่จะคนเราให้อภัยกันไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องอะไรก็ตาม
คนยิ่งโตขึ้นผมว่าปัญหามันก็มันก็จะยิ่งค่อยๆหายไป เชื่อว่าแฟนๆของ ทรี ทู วัน เนี่ยยังรอคอยกันอยู่นะทั้ง สามคนอยาก่ให้กลับมาด้วยนะคะแต่ ว่า น้องป๊อปปี้เนี่ยผู้หญิงคนเดียวในวงเนี่ยเขาก็เป็นเป็นแอร์โฮสเตสไปแล้วก็ต้องรอดูต่อไปแล้วกันว่าคิวเวลาเดี๋ยวจะว่างได้หรือเปล่านะคะส่วนเรื่องปัญหาทางใจก็เคลียร์เคลียร์กันไปแล้วใช ค่ะ คุณ อืม